อยู่ที่ถนนวิภาวดีแต่ไม่ใช่กรุงเทพนะจ๊ะ
อยู่ตรงไหนนึกว่าแถววิภาวดีใกล้ไทยรัฐหรือเปล่า
ไม่ใช่วิภาวดีรังสิตแต่เป็นถนนวิภาวดีหมู่ห้า
ตำบลมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดสุราชธานี

ร้านนี้เขามีสไตล์การตกแต่งด้วยโทนสีดำตัดเทา
ดูวินเทจผสมลอฟไกลๆแล้วดูแบบสไตล์ยุโรปนิดๆ

การตกแต่งข้างในก็มีมุมมากมายหลายอย่าง

เดี๋ยวนี้ร้านอาหารต้องมีมุมถ่ายรูป

เช็คอินถ่ายรูปแล้วก็ทานอาหารอร่อยกันนะคะ
และอย่างที่บอกว่าอาหารที่นี่ไม่เด็ดไม่ไม่ไม่ไม่อะไรให้เรามา

เป็นแบบปากใต้แท้รสชาติกลม
และเมนูที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือแกงไตปลา
ว่ากันว่าแกงไตปลาเนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตของชาวใต้ถูกไหม
และร้านนี้เขาก็ทำได้ดีถูกอกถูกใจลูกค้ามากเลยค่ะ
เพราะว่ามันเป็นสูตรเฉพาะที่เขาได้มาจากคุณยาย
มีทั้งแบบใส่กะทิและไม่ใส่กะทิด้วยนะ
และที่เห็นอยู่นี้คือแกงไตปลากุ้งสับค่ะ
โอ้โห นอกจากแกงไตปลาที่ขึ้นชื่อแล้วนะคะ
ยังมีเมนูใต้อื่นอีกอย่างเช่น

แกงคั่วหอยขมใบใบหราหรือใบยี่หรา ครับ

เสิร์ฟมากับข้าวสวยนี่โอ้โหลงตัวทีเดียว

แล้วก่อนหน้านั้น ก็เป็นกุ้งไงเคยเป็นกุ้ง แล้ว
กุ้งเคยเป็นอะไร โอ้ยพอเถอะ เอามาทำเป็น
โอ๊ย เอาเนี่ย

มันดีแล้วดูบรรยากาศเขาค่ะคุณค่ะ
โอ้โหนึกว่าไปเที่ยวต่างประเทศเหมือนกันนะ

ร้านเนี่ยเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงห้าทุ่มนะคะ

อกสนใจนะให้เบอร์ไว้หน้าจอแล้วนะคะ
โทรศัพท์ไปสอบถามเส้นทางกันได้เลยจ้า

อาหารใต้เขาต้องผักแน่นแบบนี้นะผักสด

ปกติเราไม่ค่อยเห็นแกงไตปลาใส่กุ้งสับ

มีโอกาสลองไปทานกันดูนะครับ ค่ะ